คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวของหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนหนึ่งนะครับ
แม่ต้องไปร้องขอความเป็นธรรมกับศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัด
ไปแจ้งตำรวจให้ไปช่วยลูกสาวหน่อย
เพราะว่าถูกแฟนนุ่มเนี่ยหลอกให้ไปกับแก๊งค้ายาเสพติด
แล้วมันก็ข่มขืนอยู่ห้าวัน
บอกว่านี่แหละคือค่าที่พี่ชายของแฟนเธอติดค้างค่ายาเสพติดเอาไว้
ที่สุดแล้วก็ตามช่วยออกมาจนได้นะครับ
นี่คือวินาทีที่แม่ได้คุยกับลูกอะ
ลูกต้องคุยผ่านโทรศัพท์มาก่อนหน้านี้
คือต้อง ทำทีเป็นเหมือนบอกคนร้ายว่าแม่ถอนแจ้งความหรือยัง
เขาจะได้ปล่อยตัวหนูจะได้กลับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

หนูอยู่ไหนลูก อยู่ที่เดิมเนี่ยแหละ แม่ไปถอนแจ้งความยังหนูอยากกลับบ้านแล้วเนี่ย ถอนแล้วจ้ะ หนูกลับมาสิกลับ
มาได้เลย
แม่ไปรับป่ะล่ะ

หนูอยู่จุดไหนล่ะ อยู่ไกลอยู่แหละ แม่ถอนหรือ
ถอนแล้วจ้า หนูอยู่กับใคร
ตอนนี้ บอกได้เปล่าหนูอยู่กับใคร เดี๋ยวแม่ไปรับนะหนู
นี่ฮะเหมือนกับว่าทางลูกสาวเองก็ไอ้คนร้ายมันก็พยายามฟังอยู่
ว่าแม่ถอนแจ้งความหรือยังเดี๋ยวถึงจะปล่อยตัวเนี่ยนะ

เพราะว่าแม่เขาก็บอกถอนแล้วถอนแล้วแต่ตำรวจอยู่ด้วยตลอดเห็นไหมนะครับ
จุดที่ หญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้ได้รับการปล่อยตัวออกมาที่บอกกับแม่ให้มารับนะครับ
ก็คือถูกปล่อยทิ้งไว้ที่ใต้สะพานทางแยกหินกองอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
ช่วงสายเมื่อวานนี้นะครับช่วงที่ได้เจอกัน
ตำรวจที่นครนายกเขาตามคดีมาถึงที่นี่นะครับฝ่ายปกครองด้วย
ก็พาแม่ไปรับตัวลูกสาว ทันทีที่เจอกันนี่โอ้โห
แม่ก็โผล่กอดลูกด้วยความดีใจนะครับ
ก่อนหน้านี้ร้องเรียนไว้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดให้ช่วยติดตามหาลูกสาววัยสิบเจ็ด
ที่ถูกล่อลวงแล้วก็หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่วันที่หกกันยายน
ได้ตัวคืนมาเมื่อวานนี้สิบเอ็ดกันยานะครับ
หญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้บอกกับตำรวจว่าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คบหากับแฟนนุ่มอายุสิบเจ็ดเท่ากันชื่อว่าในมอส คบกันมาสองปี
คืนวันเกิดเหตุหกกันยายนเธอซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายมอสแฟนนุ่ม
ขี่ไปพร้อมกับเพื่อนของแฟนรวมกันสองคันไปกันสองคันนะฮะ
ระหว่างทางในมอสได้คุยโทรศัพท์กับใครคนหนึ่ง
ปลายสายสั่งให้ทั้งหมดเนี่ยจอดรถก่อนก็จอดรถกัน
แถวทางแยกวัดสันตยารามตำบลพรมมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
แล้วในมอสก็สั่งเธอบอกว่าให้ขี่จักรยานยนต์ไปเอาของให้หน่อย
ไปคนเดียวนะ เพราะเดี๋ยวจะมีผู้หญิงอีกคนนึงขับรถเอาของมาส่งให้
เธอบอกว่าเธอไม่รู้จริงว่าที่ในมอสให้เธอขี่รถจักรยานยนต์ไปรับของเนี่ยคืออะไร
แต่ใช้ให้เธอไปคนเดียวเธอก็ขี่รถไปตามทาง
ระหว่างทางไปเจอรถกระบะคันหนึ่งที่ขับสวนทางมา
แล้วคนขับรถกระบะคันนี้ ก็มาบอกเธอว่า ให้ขี่รถตามมานะ
อ้างว่าเดี๋ยวจะพาไปบ้านเจ๊ผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็ตรงกับที่ในมอสบอกว่าเออเดี๋ยวจะมีผู้หญิงมาเอาของมาให้อะไรเนี่ยนะ
เธอก็ไป แต่พอไปถึงแล้วบ้านหลังนั้นไม่พบเจ๊คนนั้นนะฮะ
เธอก็ ขี่รถออกมา คนขับรถกระบะนะฮะก็มาบอกเธอบอกว่าให้จอดรถไว้ที่บ้านเจ๊นี่แหละ
แล้วขึ้นรถกระบะมากับเขา จนมารู้ว่าคนขับรถกระบะชื่อนายปราโมท
หลังจากนั้นนายปราโมทก็ส่งห่อของบางอย่างให้กับเธอ
แล้วบอกกับเธอว่าเดี๋ยวจะพาไปบ้านเพื่อนที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
พร้อมกับสั่งให้เธอปิดโทรศัพท์มือถือและยึดโทรศัพท์มือถือของเธอไป
หลังจากนั้นนายปราโมท ได้บังคับข่มขืนเธอเธอพยายามขอร้องนายปราโมทว่าอย่าทำ
แต่นายปราโมทบอกว่านี่คือการใช้หนี้ค่ายาบ้าสี่พันเมตร
ติดค้างเงินไว้สี่หมื่นบาท ในมอสกับพี่ชายของในมอสค้างค่ายาบ้าเขาอยู่
เธอถูกข่มขืนอยู่ในบ้านหลังนั้นวันละสามสี่ครั้งฮะตลอดเวลาทุกวันที่อยู่ที่นั่น
แล้วหนูก็ไม่ได้ถามเขาว่าเขาจะไปไหนหนูกลัวหนูก็เลยนั่งนิ่ง
เห็นเขาเอามาหาแม่เขาก็อยู่ด้วยเขาก็บอก ไม่ให้บอกว่าอยู่ตรงไหน
แล้วเขาได้ล่วงละเมิดเราทางเพศไหมอะไรยังไงไหมครับ

ขณะเดียวกันนะคะทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับในมอส
อายุสิบเจ็ดปีที่เป็นแฟนนุ่มของเด็กสาวผู้เสียหายนะคะ
มอสอ้างว่าตัวเขากับพี่ชายไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ยอมรับว่าถูกใช้ให้ไปรับของแต่ไม่รู้ไปรับกับใคร
แล้วก็ปฏิเสธด้วยค่ะบอกว่าไม่รู้จักกับนายปราโมท
เสียใจที่แฟนสาวถูกข่มขืนแต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อค่ะ
ไปกับแฟนไปเอาของ อืมแล้วหลังจากนั้นน่ะ ครับ หลังจากนั้นแฟนเรือหายไปเลยครับ
ตัวเรารู้จักกับปาโมดไหม ไม่รู้ครับ เขาซักทอดว่าเราเป็นคนเอาไปให้ เพราะว่าเราไม่มีตังค์จ่ายค่ายาเขา
ผมไม่ได้ไม่รู้จักกับเขามาก่อนเลยครับ อืม แล้วก็คือไม่ไม่ไม่ได้ติดค่ายา ไม่ครับ ไม่มีครับ เรื่องค่ายานี่ไม่ไม่มีแน่นอนครับ
แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ยอมรับว่านัดไปรับยาเสพติด
ก็ต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาเรื่องของยาเสพติดอยู่ดี
ครับตำรวจก็กำลังขยายผลนะครับ
เพื่อที่จะ รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จับกลุ่มตัวนายปราโมท